ขณะที่เราติดตามสถานการณ์การชุมนุมในมุมหนึ่งของจอในวันนี้นะคะ
ก็ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนที่มีคนถูกยิงเนี่ยนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่ากรณีที่มีคนถูกยิงนั้นมีความคืบหน้าพอสมควร
แล้วบอกว่าอาจจะมีบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ถือปืนมาก่อเหตุนะคะ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
วันนี้พูดถึงภาพรวมการสลายการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้า
เมื่อวานนี้ สิบเจ็ด สิงหาคมที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือท่านบอกว่ามีการก่อเหตุความวุ่นวาย
ตำรวจเห็นว่าถ้าไม่ระงับเหตุก็อาจจะบานปลาย
ก็เลยมีการเข้าสลายการชุมนุมนะคะ
จากนั้นผู้ชุมนุมบางส่วนมีการย้ายไปที่แยกดินแดง

ตำรวจพยายามเคลียร์พื้นที่ให้เร็วที่สุด

แต่ผู้ชุมนุมบางส่วนยังคงกลับมาปะทะเจ้าหน้าที่อีก
สุดท้ายก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว
และจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หกรายนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าขอโทษประชาชนโดยเฉพาะชาวดินแดง
หากได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมค่ะ

หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าที่ตำรวจพิจารณาว่า
หากเราเนี่ยไม่เข้าระงับยับยั้งเนี่ย อาจจะมีเหตุบรรปลายนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้แยกย้ายกันนะฮะ
ไปชุมนุมที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
และสามเหลี่ยมดินแดงตามลำดับนะฮะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เราทำการจับกลุ่มเนี่ย
ผู้ต้องหาได้จำนวนหกคนนะฮะพร้อมของกลางเนี่ยหลายรายการนะฮะ
ส่วนที่มี รถของหน่วย ปฏิบัติการ พิเศษจากส ภ.หลัง จากคุมได้สักพักนึงเนี่ยก็มีการก่อเหตุเมืองนครปฐม
มีอาวุธจริงประจำกายก็วันนี้มีคำชี้แจงนะคะ
บอกว่านั่นเป็นเพียงการเตรียมพร้อมตามยุทธวิธี

ค่ะ ก็ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเท่านั้นนะคะ
ก็จะตั้งอยู่ในบริเวณแยกดินแดงในทางปฏิบัติยังไม่ได้ใช้เลย
ทีนี้มีความคืบหน้าคดีเด็กอายุ สิบสี่ และ สิบห้า ปีถูกยิง
ท่านบอกว่าเริ่มมีความคืบหน้าแล้วนะคะ
ตัวผู้บาดเจ็บและญาติได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ช่องไปแล้วว่าอาจมีบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ถือปืนมาก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ยืนยันเรื่องเบี้ยเลี้ยงค่ะ
มีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับตำรวจทุกนาย
ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชน
คือก่อนหน้านี้ก็จะมีประเด็นเรื่องว่าไม่ได้เบี้ยเลี้ยงกันนะคะ
ท่านบอกว่าจะโอนเข้าบัญชีย้อนหลัง
ส่วนเบี้ยเลี้ยงเงินสดที่ให้ติดตัววันละสองร้อยเนี่ย
มีการจ่ายจริงไม่มีการทุจริต
และจะไม่คาด โทษ กับตำรวจที่ออกมา โพสต์ด้วยนะคะ พอยิง เสร็จเนี่ยแก๊ส
ความคืบหน้าของชายอายุสิบห้าปีที่ถูกยิง
แล้วรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถี
นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์บอกว่า
อาการยังคงที่ค่ะ ไม่ได้ ดีขึ้น หรือแย่ลงก็หมอ พยาบาลช่วยเต็มที่
ก็คือสมองบวมนะคะแพทย์ยังไม่สามารถผ่าตัดเอากระสุนออกมาได้
แล้วก็ต้องรอให้อาการคงที่จึงจะสามารถผ่าตัดได้นะคะ
อันนี้เพื่อความปลอดภัยของคนไข้นะคะ
และรายงานล่าสุดเข้ามาสดร้อนเลยค่ะ
บอกว่าคุณพ่อของน้องอายุสิบห้าที่ถูกยิงเนี่ย
จะเข้าแจ้งความที่สนดินแดงนะคะในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ